งานเข้าตำรวจปฐุมธานีแล้วล่ะครับ
ที่ผมบอกว่างานเข้าตำรวจเพราะว่าฝ่ายปกครอง
ปัสสาวะสีม่วงร้อยสามสิบเจ็ดคนไม่รวมอย่างอื่นนี่แหละครับ
บุกเข้าไปแล้วบุกเข้าไปแล้วนี่คือนะครับ

อยู่ถนนฮาไทยราชตะบนราชสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ
คุณผู้ชมฮะ บุกพรวดเข้าไปย้ำว่าฝ่ายปกครองไปเท่านั้น เปิดไฟเลย
คือเขามีการร้องเรียนผ่านกระทรวงมหาดไทยศูนย์ดำรงธรรม
บอกว่าเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ก็เข้าได้ แล้วมีการขายและเสพยาเสพติดกันอย่างโจ๋งครึ่ม
คุณผู้ชมครับเข้าไปปั๊บเจอนักเที่ยวสามร้อยกว่าคน
กำลังมั่วสุมดื่มกินเต้นกันกำลังเมามันเลยสูบบุหรี่พ่นกันได้ด้วยในนั้น
เจ้าหน้าที่สั่งปิดปิดปิดเพลงเปิดไฟ
นะนักท่องเที่ยวพยายามทิ้งยาเสพติดลงพื้นเลยครับคุณผู้ชม
พอตรวจสอบเจอนักเที่ยวอายุต่ำกว่ายี่สิบห้าคน
ไม่พกบัตรประจำตัวประชาชนยี่สิบเอ็ดคนแล้วเข้าไปได้ยังไง

สาวะสีม่วงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน สายข่าวรายงาน
สายข่าวรายงานบอกว่าโอ้คำ
ค่ำเขาก็เสพกันในห้องน้ำพอดึกเขาก็เสพกันตรงโต๊ะเลยครับ
นี่นะฮะเจอยาเสพติดเพียบเลยนะ
เมื่อกี้ผมอ่านไปยังว่าเจออะไรบ้าง

เจอยาบ้าเจอไอซ์เจอเคตามีนเจอแฮปปี้วอเตอร์

คุณอันนิตสัมพันธรัฐโอ้เดี๋ยวนี้ท่านเป็นอธิบดีกรมการปกครองแล้ว
ไปกับท่านผู้ตรวจราชการกรมการปกครองด้วย

เจ้าหน้าที่ไปจับเจ้าของร้านและผู้ดูแล
ที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีหลายข้อหา
ผับนี้เคยถูกสั่งปิดห้าปีมาแล้ว
แต่ยังฝ่าฝืนเปิดได้ทำไมเก่งจังอะ

เสือท้องที่นี้น่าจะเดือดร้อนครับ